อีกหนึ่งการละเล่นพื้นบ้านของชาวพัทธลุงที่สืบทอดมากว่าร้อยปีบ้าง
เขาจะเรียกว่าอะไรเล่นแบบไหนไปดูกัน
ซัดกันไปซัดกันมาปากันไปปากันมาแบบนี้แหละค่ะ ชาวบ้านทะเลาะกันยัง
เขากำลังแข่งกันและเล่นที่

เป็นการละเล่นอย่างหนึ่งที่เขาจะเล่นกันในวันลากพระ
แต่เดิมเนี่ยนะคะมีการละเล่นอยู่ในเขตจังหวัดพัทธลุงค่ะ

ไปสู่พื้นที่ใกล้เคียงอย่างเช่นในเขตลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช เขตแผ่นดิน

จังหวัดสงขลาและเขตรุ่มแม่น้ำตรังจังหวัดตรังด้วย
อะไรอะ จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะมันคือข้าวต้ม อะไรอะไร
ข้าวต้มมัดอะ ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยนะคะอันดับแรกเลยผู้เข้าร่วมแข่งขันแต่ละคู่ สมัยก่อนนะ
จะได้รับต้มสามเหลี่ยมนะ คนละสิบลูก วิธีการแต่ละคนก็จะไปยืนคนละฝั่งยืนที่โต๊ะแบบนี้แล้วข้างหลังจะมีเหมือนฉากกั้นเอาไว้ นะคะ ค่ะ เออ อืม
ระยะห่างแล้วแต่กรรมการกำหนด จากนั้นพอเริ่มการแข่งขันก็ต้องซัดต้มเข้าหากันจนกว่าจะหมด
ซึ่งผู้เล่นก็ต้องหาจังหวะหลบหลีกนะคะอย่าให้ต้มที่ฝ่ายตรงข้ามซัดมาโดนเรา
เพราะฉะนั้นการแข่งขันและเล่นนี้คุณต้องมีความรวดเร็วว่องวัยไหวพลิบในการเล่นต้องดีนะคะ
ถ้าผู้เล่นฝ่ายใดซัดต้มไปถูกคู่ต่อสู้มากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไป เรียกว่าซัดเข้าเป้านั่นเองนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ใช้ทักษะเรื่องของการ ใช้กล้ามเนื้อใช้การเล็งนะคะ
ก็บอกว่านี่เป็นการสืบสารขนบธรรมเนียมของบ้านเราให้โลกรู้ว่าปากใต้เนี่ยมีดี มีดีหลายอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงการละเล่นแบบนี้
สัตว์ต้มสัตว์ต้ม ค่ะเป็นข้าวต้มสามเหลี่ยมไงสมัยก่อนนะ เขาปลาปลาแต่ว่าสมัยนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วแหละ